คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจไม่ปล่อยค่ะ
ก็เป็นคนคลุ้มคลั่งเอามีดไล่ฟันน้องตำรวจจะไประงับเหตุ
ตำรวจก็บาดเจ็บไปด้วยแต่คราวนี้ตำรวจคือยิงใส่เลย
ครับยิงใส่เพื่อระงับเหตุเลยไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นี่ค่ะคือใครเจอกับเหตุการณ์คนคลุ้มคลั่งอะไรแบบนี้
ไม่รู้จะทำยังไงเนอะทำตัวไม่ถูกอย่างแรกคือวิ่งหนี
ดูผู้ก่อเหตุเห็นไหมลูกศรสีแดงวิ่งพลานไล่
คือตำรวจก็โดนตำรวจก็เจ็บไปด้วยดูสิฮะตำรวจก็เจ็บ
เพราะว่าเขาคลุ้มคลั่งจริงแล้วเริ่มต้นจากการไล่ฟันน้องตัวเอง

แล้วก็วิ่งไล่ใส่ตำรวจจนตำรวจล้มตำรวจก็เลยบาดเจ็บด้วย
สุดท้ายตำรวจอีกนายหนึ่งไม่ไหวยิงใส่เลยนะคะ
นี่ค่ะนายพงพันธ์อุทัยทัศน์หรือในเอสอายุสามสิบหกคือคนที่คลุ้มคลั่งวิ่งไปวิ่งมานะคะ
สาเหตุก็คือขาดยาติดยาเสพติดแทงน้องก่อน
สุดท้ายตำรวจมาจับก็ไล่ทำร้ายตำรวจด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะร้อยตำรวจรีสายันสุธิดาจันทร์รองสารวัตร
ที่พลาดล้ม แล้วในเอสทั้งเตะทั้งแทง บาดเจ็บนะคะ ครับ
นี่ค่ะร้อยตำรวจรีสายันบาดเจ็บ ดาบตำรวจเสรีหนูสังเวช
พบหมู่งานป้องกันปราบรามสพเมืองพัทธลุง
ก็ที่มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยเขาเห็นท่าไม่ดี
เขาตัดสินใจเลยว่าต้องยิงแล้วล่ะเอาปืนประจำกายยิงสกัดไปนัดหนึ่ง
ครับ กระสุนมันเข้าที่ต้นขาด้านขวาของผู้ ก่อเหตุนะคะ อ่า
อันนี้ก็ถือว่ายิงระงับเหตุยิงต้นขา ยิงระงับเหตุ
ตั้งใจยิงต่ำยิงเข้าขาก็เลยก่อเหตุต่อไม่ได้
นี่ค่ะกู้ภัยก็มารับตัวแล้วก็ส่งโรงพยาบาลก่อนรักษาอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ดำเนินคดีกันไป คลั่งวิ่งพลาดเลยอะค่ะ วิ่งแบบคลั่งแบบ
นี่ต้องแม่ปล่อยให้ไปเจออีคคิวหน่อยได้ไหมใช่ไหม
เอาไปรวมกันสอง ดูสิ เออต้องไปอยู่ด้วยกัน
ตำรวจเขาบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ในที่เกิดเหตุมันก็มีมีดตกอยู่เล่มหนึ่ง
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมออีกปลอกหนึ่งนี่ค่ะ
คือตัวคนก่อเหตุที่คลุ้มคลั่งเนี่ยค่ะก็เจ็บใช่ไหม
ก็ถูกตำรวจยิงใส่ขาก็ประถมพยาบาลกันเบื้องต้นนะคะครับ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพัทธลุงไปรักษาตัว
เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศช่วงที่นั่งสงบสติอารมณ์นี่นี่
แล้วก็ประถมพยาบาลกันก่อน
คือโดนข้อหานักนะแบบนี้พยายามฆ่าเจ้าพนักงานเลยนะคะครับ
นิ่งแล้วเพราะเจ็บขาเนี่ยโดนยิงใส่ขาเข้าไป

ไม่งั้นจะสงบสติอารมณ์ได้ยังไงจะไปหยุดได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่นี่หมดเรี่ยวแรงแล้ว
นิ่งเลยต้องโดนอย่างนี้

จุดเกิดเหตุคือริมถนนอภัยบริรักษ์ที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ

ตำรวจสพเมืองพัทธลุงก็เลยเรียกแม่ของในเอส และนางสาวขวัญอายุยี่สิบเจ็ดที่อยู่ในคลิป
ก็คือมีคนถูกแทงล้มอยู่ในคลิปอะนะคะ
ไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก ตัวนางเสาขวัญนะคะ
บอกว่าในคลิปเหมือนจะโดนแทงแล้วล้มใช่ไหม ครับ
แต่จริงแล้วมันเป็นช่วงชุลมุนแล้วเธอก็ล้มไป
เธอไม่ได้โดนแทงนี่เคราะห์ดีนะคะ
คลิปจะดูเหมือนเป็นผู้ชายใช่ไหมคะแต่เธอเป็นเหมือนสาวหล่อค่ะคุณผู้ชม
เสื้อสีดำดำที่ล้มไปอะนะเธอบอกเธอไม่ได้โดนแทง
แต่มันชุลมุนจนเธอล้มไปเอง ส่วนคนในคลิป
เป็นน้องต่างพ่อของในเอสที่ถูกไล่แทงอะนะคะครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันรักกันดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
ก็ไม่มีใครอยากโกรธใครเหมือนตอนเกิดเรื่องในเอส
ไม่มีสติแล้วอะครับตอนก่อนเกิดเหตุนะคะ
ตัวนางเสาขวัญบอกว่าเอาข้าวไปให้ในเอส
สังเกตว่าในเอสนั่งตัวสั่น ออกไปนั่งตากแดด
แม่และทุกคนในบ้านก็สงสัยว่าเอ๊ะในเอสเป็นอะไร
ไปถามว่านั่งทำอะไรเนี่ยตัวสั่นตากแดดแบบเนี้ย
ในเอสไล่ทุกคนเลยไล่ให้ไปไกลไกล ครับ
บอกเริ่มรู้แล้วว่าสติหลุดแล้วแน่เลย
สุดท้าย ก็โดนทำร้ายร่างกาย ในเอสไล่เตะแม่
ไล่เตะน้องน้องทุกคนค่ะ พี่ชายเดินไปเอามีดในบ้าน
แล้วออกมานั่งที่เดิม ตำรวจมาถึงมันก็เกิดเหตุ
ตามในคลิปนะคะ พี่ชายก็คือในเอสนะ
เธอก็ยืนยันว่าแม้จะเป็นพี่ชายต่างพ่อแต่ในเอส
เขาก็ปกติถ้าเขาไม่ไม่คลุ้มคลั่งไม่อะไรเขาก็ดีนะ
ก็เป็นห่วงน้องรักน้องเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าขาดยาจริงขาดยาเสพติดก็เลยคุมสติไม่อยู่
ก็อยากจะให้ตัวในเอสเข้ารับการบำบัดเอาให้หายเลย
บำบัดให้หายแล้วค่อยกลับมาอยู่บ้านได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกโกรธหรืออะไรคือเข้าใจรักกันมากครับ
ครับ อืมเขาก็รักน้อง เวลาเขามีอาการบางครั้งคนอื่น
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแต่ผมคุยกับเขาเขารู้เรื่องอะไรนะ
แต่ว่าเมื่อวานคือผมคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ผมคุยไม่รู้เรื่องแล้วบอกว่าแม่หนีออกไป
เพราะเขาเขาบอกตลอดเลยว่าถ้าเขามีอาการ

เหมือนตอนที่แม่ไปถึงตอนแรกเขาก็บอกว่าแม่ไปแล้ว
แต่แม่ก็ยังจะเป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงของแม่
แต่ทุกครั้งที่เขามีอาการไม่เคยถึงกับเมื่อวานครับ
แต่ว่าอันนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุที่เขาพยายามจะเลิก
แม่ของในเอสค่ะคุณแม่นี่อายุหกสิบนะคะ
วันนี้ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าที่ผ่านมาในเอสชอบน้อยใจแม่
หาว่าแม่รักน้องมากกว่าก็พยายามจะพูดคุยทำความเข้าใจ
อาการที่คลุ้มคลั่งเนี่ยแม่บอกว่าขาดยาเสพติดจริง
มันไม่ใช่อาการน้อยใจแม่หรือว่าโกรธน้องหรืออะไรนะ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเอสก็พยายามเอาผ้าชุบน้ำพันหัว
เอาน้ำราดหัวครับแม่บอกก็เห็นแปลกแล้วแหละ
แล้วก็ไปนั่งไปนอนตากแดด ครั้งนี้ก็เหมือนกัน
ก็มีอาการไปนั่งตากแดดนั่งตัวสั่นอย่างนี้ค่ะ
แม่บอกไม่โกรธลูก แต่แม่เป็นห่วงลูก ครับ
ส่วนเรื่องที่ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่นะคะ
แม่ถามแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะ
แม่บอกว่าแจ้งข้อหาลูกแม่รุนแรงเกินไปหรือเปล่า
คุณแม่ถามมาแบบนี้นะคะส่วนตำรวจที่ยิงลูกแม่
แม่ก็จะไม่ติดใจเอาความอะไรแม่บอกแบบนี้ค่ะ
เพราะไม่ได้เล่นยา ไม่ไม่ได้ขาดยาเพราะว่าลงแดงขาด แต่ไม่ได้มาจากความเครียดเรื่อง
ยาสี่ห้าวันแล้วมีคนโทรไปบอกว่าแกมานอนข้าง

เท้าที่ข้างใกล้บ้านนั้น แล้วก็มาเรียก
แกว่าเออทำไมมานอนแกบอกว่านอนตากแดดสักพักก่อนแกว่าแบบนั้นแหละ
แกก็บกมือให้ออกไป พอออกไปปุ๊บไม่รู้วูบขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าไงแกวูบขึ้นมาแกก็จำอะไรไม่ได้แล้วเลยวิ่งมาเตะ ใช่แกจำอะไรไม่ได้แล้ว เตะคุณแม่ เตะตรงหน้าบ้านตรงนั้นเลยเหรอตรงหน้าถนนเลยเหรอ ตอนแรกแกโบกมือให้ออกไปก่อน
ตอนแรกแกจำสติได้ไงแต่ช่วงหลังจำไม่ได้ไงไม่รู้ใครเป็นใครแล้วทีนี้
ก็ว่าก็ด่าก็ว่าเขาอยู่ประจำ
ว่าอย่าไปเล่นนะลูกนะบอกเหตุผลให้เขาฟังประจำ

นะคะคุณแม่คุณแม่ของในเอส
คือคุณแม่อย่าไปโกรธอะไรตำรวจเขาเลย

เขาก็ระงับเหตุแบบถูกต้องตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำนะคะ
คือถ้าเกิดว่าแหม่มือเขาไม่แม่นเนี่ยไม่โดนต้นขาอะไรไปโดนที่มันเหนือ

และอีกอย่างแม่ก็รู้ว่าลูกชายเนี่ยขาดยามาตั้งสี่ห้าวันใช่ไหม
แต่แม่ก็ยังปล่อยไงฮะปล่อยให้ลูกเอาน้ำหลาดหัว
นั่งตัวสั่นนั่งตากแดดอยู่หน้าบ้านอยู่ตั้งหลายวันอะ
แม่บอกอะไรนะข้อหาพยายามทำร้ายพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่รุนแรงไปหรือเปล่าพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่
แม่ดูลูกชายแม่วิ่งสิเห็นไหม โอ้โห
ค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาก็เจ็บจริงจริงนะคะ ครับ
ส่วนคนในคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จะมีชาวบ้านเป็นผู้หญิงเดินผ่านไปเห็นเหตุการณ์พอดี
ทีมข่าวของเราก็เลยขอคุยกับเธอหน่อย
เธอก็บอกว่าที่เดินเข้าไปทั้งทั้งที่เห็นในเอสถือมีดอยู่เนี่ยนะ
ก็รู้แหละว่าอันตรายแต่มั่นใจว่าที่ในเอสกำลังคลุ้มคลั่งอยู่เนี่ย
มันก็เป็นในลักษณะที่ว่าในเอสควบคุมตัวเองไม่ได้
อาจจะไม่ได้เจตนาจะไปทำร้ายใครจริงจริงที่ตำรวจมาระงับเหตุ
มองว่าตำรวจเองก็น่าจะต้องเตรียมพร้อมมากกว่านี้เพราะว่าญาติโทรไปแจ้งแล้ว
ญาติโทรไปบอกแล้วกำชับแล้วว่าผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งนะ
ตำรวจก็จะต้องประเมินวางแผนไกล่เกลี่ยระงับเหตุ
ให้รัดกลุ่มกว่านี้หน่อยไหมอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าเช่น อุปกรณ์อื่นๆไม้งามเอ่ยอะไรเอ่ย
ควรจะเอามาไหมลักษณะประมาณนี้ค่ะ
มันต้องเตรียมพอการที่ตำรวจเข้าไปสองคนทั้งทั้งที่ทางแม่เขาแจ้งแล้วว่า
น้องมันคุ้มคั่งคุ้มคั่งคือ ต้องต้องรู้แล้วว่าคุ้มคั่งนะต้อง
ต้องคิดแล้วว่าคุ้มข้างนี่มีอาวุธหรือไม่มีอาวุธการที่ตำรวจสองสองคนที่อ้างว่าเข้าไปก่อน
เข้าไปดูเหตุก่อน คือคุณก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วเพราะทางนี้เขาบอกว่าคุ้มคลั่งไง
คือทุกคนญาติพี่น้องที่ที่เห็นพี่ตรงนั้นทุกคนก็ว่าพี่ อันตรายรู้ไหม
เพราะตอนนั้นเอสเขาไม่รู้ว่าใครเป็นใครเขาก็ทำได้หมด
แต่พี่ยังเชื่อว่าความที่พี่รู้จักเขาคงไม่ทำ
ทั้งที่เห็นน้องก็ถือมีดอย่างนี้ทำไมทำไมพี่ถึงไม่กลัว
จริงแล้วพี่ไม่กลัวเลยเมื่อวาน ก็พยายามเรียกพี่เอส
อย่าทำพี่เอสอย่าทำพี่เอสอย่าทำเพราะช่วงที่ที่ไม่เสร็จเนี่ย
แล้วมันจะคลายได้ เออเอาน้ำ
ทับอยู่แล้ว เพราะว่าจะใช้ลูกขึ้นสับมีดวิ่งไล่ วิ่งไล่แทงมาตอนทีแรกมันไล่แทงผมมานี้ อ๋อไล่แทงเอ่อไล่แทงเสร็จนี่

บาดเจ็บเนี่ยค่ะแต่พี่พี่ตรงนี้พี่ยืนยันนะพี่ไม่ได้ติดใจใช่ไหมคะ ถูกต้องครับมันอยู่ในหน้าที่เรามันจำเป็นต้อง ต้องรับอยู่แล้วตรงนั้น จะไปโกรธเขาไม่ได้ ตัวบทกฎหมายมันมันบอกว่าแบบนั้นเขาก็ไม่รู้จะทำไง อืมแล้วคิดว่า เหมือน อืม
นี่คือทางตำรวจเองเขาก็ยืนยันว่า
เขาปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างตามยุทธวิธีนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสายันที่เจ็บเขาก็อาการปลอดภัยแล้ว
ก็ไม่เอาเรื่องเอาราวในเอสผู้ก่อเหตุด้วยซ้ำ
ดาบตำรวจเสรีคนยิงเขาก็บอกว่าเขาพยายามเล็งให้ต่ำที่สุดนะ
ก็คือเล็งไปที่ขาป้องกันไม่ให้ในเอสไปทำร้ายร่างกายใครอีก
เพราะว่าในมือเขายังถือมีดอยู่เลย แล้วก็ยังวิ่งไล่แทงคนอื่นอยู่เลยครับ
แล้วก็วิ่งไล่แทงตำรวจด้วยตำรวจยืนยันว่าวิ่งไล่แทงตำรวจด้วย
ในเอสก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะครับก็ยังต้องรักษาอาการบาดเจ็บ
ที่ถูกตำรวจยิงเพื่อป้องกันเหตุยิงเข้าไปที่ต้นขานะคะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อ
คือผมเชื่อว่าตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งก็คงจะรีบมาก่อนนั่นแหละ ค่ะ
แล้วถ้าดูท่าทางแล้วแบบโอ้โหยังไงก็อาจจะขอกำลังเสริมที่นี่มาเจอปัญหา
เฉพาะหน้าตรงนี้ขึ้นมาพอดีไงนะฮะก็เลยต้องเนี่ยจัดการอะไรกันไปก่อนนะครับ